บอลหญิงทีมชาติไทยก็ยังคงต่อเนื่องเดินสายกันนะครับ
ขอบคุณสื่อแล้วก็มีงานเลี้ยงฉลองให้ด้วยนะครับ
สำหรับบรรดาสปอนเซอร์บางเจ้านะครับ

ประธานกรรมการได้จัดดินเนอร์สุดหรูเลยครับ
เพื่อเลี้ยงฉลองความสำเร็จให้กับทัพชาบาแก้วที่สร้างประวัติศาสตร์

แล้วก็ทุกคนเนี่ยอิ่มน้ำสำราญกับการรับประทานอาหารมาก
เพราะว่าอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกับอาหารไทย

ก็บรรยากาศก็ชื่นมื้นแบบนี้นะครับ

ก็เน้นย้ำอีกรอบแล้วกัน สามถึงแปด พฤษภาคม

หลังจากที่จะกลับจากอังกฤษ
ก็จะให้นักเตะได้พักนะครับ สองถึงสาม วัน
ก่อนที่จะเรียกเก็บตัวอีกครั้งนะครับ
เพื่อเตรียมทำศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบ
ที่ประเทศอินโดนีเซียในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับ
จากประเทศอังกฤษนะคะก็คงให้น้องพักสองสามวันค่ะเราคงเราคงจะเริ่มเก็บตัวเลยเพราะว่า เราจะแข่งขัน No. No. No. ดูน้องๆ จะดีใจจนน้ำตาไหลเลยครับ พักมานานแล้วค่ะ พักสองสามวันเนี่ย จะรีบเก็บตัวฝึกซ้อมนะคะหลังจากที่ให้น้อง
เพราะว่าเรา จะแข่งขันวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่ม สิบห้า พฤษภา

มันอาจจะไม่พอสำหรับนักกีฬาที่บาดเจ็บ
นะคะ

เป็นทวนาเมนต์ที่จะได้พัฒนาทีมนะครับ

ก่อนที่จะไปแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก

เอามาลองทีมในการเก็บตัวฝึกซ้อมด้วย

เหมือนที่เรามีมิรันดานะครับมาเล่นนะครับ